และช่วงนี้นะคะมีงานประชาสัมพันธ์ค่ะ
ก็เป็นอีกหนึ่งงานที่คุณผู้ชมสามารถพาคุณแม่ไปร่วมได้นะคะ
ที่ศูนย์ศิลปาชีพบางไซนะคะก็คืองานศิลป์ของแม่
ซึ่งก็เกี่ยวข้องกับเสื้อที่เราสวมใส่อยู่ด้วยนะคะ
เป็นเสื้อสวยนะคะจากศูนย์ศิลปาชีพบางไทรนะคะ
สำหรับงานนี้ค่ะศิลป์ของแม่ สาม วัน สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิงหาคมนี้นะคะ
ส่วนวันที่ สิบสอง มีไฮไลท์ค่ะก็คือการจุดพลุ ถวายพระพรชัยมงคล
พลุประกอบดนตรีชุดพรรษา แปดสิบสี่ บารมีแม่พระแม่ไทย
ซึ่งจำนวนพลุที่จุดมากทีเดียวนะคะ แปดพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า นัดค่ะ
เป็นการจุดที่สวยงามมากเพราะว่าจะจุดกันที่กลางแม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะคะ
โดยทีมพลุระดับโลกจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ
ซึ่งจะเริ่มจุดเวลา ยี่สิบ นาฬิกาเป็นต้นไป
ใครที่ไม่สะดวกเดินทางไปชมที่ศูนย์ศิลปาชีพบางไซ

ส่วนคุณผู้ชมที่รอเหรียญกระสาปที่ระลึกนะครับ
ก็ตอนนี้กรมธนารักษ์เปิดจองแล้วก็จ่ายแลกเหรียญเฉลิมพระเกียรติ
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาฏแล้วนะครับ
ในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ
โดยเหรียญกระสาปที่ระลึกด้านหน้าเป็นพระฉายาลักษณ์
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินินาศ
ด้านหลังเป็นตราสัญลักษณ์ประจำพระองค์
เหรียญทองคำขัดเงาชนิดราคา๑หมื่นหกพันบาท
จำหน่ายเหรียญละ สามหมื่น บาทนะครับ
แล้วก็เหรียญเงินขัดเงาชนิดราคา แปดร้อย บาท
จำหน่ายราคาเหรียญละ หนึ่งพันหกร้อย บาท ก็เปิดให้จองในวันนี้นะครับ สิบเอ็ด
สิงหาคมเป็นวันแรกแล้วนะครับ แล้วก็ไปรับในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ ส่วนเหรียญกระสาบโลหะสีขาวหรือทองแดงผสมนิกเกิลราคา ห้าสิบ บาท
จ่ายแลกเหรียญละ ห้าสิบ บาท
ผลิตจำนวน แปดแสนเหรียญก็สามารถแลกได้ทันที

แล้วก็จำกัดให้แลกได้ไม่เกินคนละ๑๐๐เหรียญ
ส่วนเหรียญที่ระลึกประดับแผ่แถบชนิดบุรุษ
แล้วก็ชนิดสตรีก็จะเปิดให้แลกในวันนี้เช่นเดียวกันนะครับ
ฟังเสียงของอธิบดีกรมธนารักษ์ในการชี้แจงถึงเรื่องของเหรียญที่ระลึกนี้หน่อยครับ
ผู้ที่สนใจจะซื้อเนี่ยก็สามารถที่จะมาจองโดยการจ่ายเงินสดเลย
ที่มีค่าเทียบเท่าเงินสดแต่ตอนนี้เนี่ยก็จะดูยอดด้วย
ในการเปิดจองคราวนี้มียอดจองในแต่ละรุ่นเท่าไหร่
แล้วก็จะได้ผลิตตามจำนวนที่ ได้มีการจองเข้ามา
ครับก็ก่อนหน้านี้มีการจองกันเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ
สำหรับผู้ที่ต้องการเหรียญที่ระลึกนี้นะครับ
ก็วันนี้สามารถที่จะรับได้แล้วนะครับ
รายได้จากการจำหน่ายเหรียญที่ระลึกหลังหักค่าใช้จ่ายกรมธนารักษ์จะนำขึ้นทุนเกล้าทุนกระหม่อมถวาย เพื่อส่งใช้สอยตามพระราชอัธยาศัยด้วยนะครับ